ขับมาไม่ชะลอ

แล้ววิสาหกิจใครๆก็อยากเข้าเนอะ

มีความภาคภูมิใจมากที่พี่ได้ทำงานที่นี่
จำได้เลยมันตื่นเต้นมาก

ทั้งจะกรีดตังทั้งจะกดแป้นประเภทรถ

มันตื่นเต้นด้วยแล้วมันเจอรถเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันรู้สึกว่าเราน่าจะมีมือเพิ่มได้ก็ดีนะ
จะได้ทำหลายอย่างพร้อมกันค่ะ

แต่จะมีพักห้าสิบนาทีสองรอบ

พี่จะชอบเข้ากะบ่ายเพราะว่า

แล้วอย่างที่สุดก็คือได้นอนเยอะ

แล้วพอมาอยู่กับรถหรือว่าอยู่กับเงินอย่างเงี้ย
เราต้องใช้สติ ในการทำงาน

เหมือนเป็นพวกก่อสร้างไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ต้องเดินไปดูเพราะว่ารถมันติดอยู่ไง

แล้วเราก็ไปเคาะกระจกอะเคาะกระจกเรียกเขาอะเขาก็ยังไม่ยอมตื่นจนแบบ
ให้เพื่อนผู้ชายคนมาช่วยเคาะเขาถึงตื่นกันอะ

ก็ขับรถก็มีให้เบอร์โทรบ้างอะไรบ้าง

เจอกันทุกวันบ่อยก็มีบ้างอะค่ะ

ถ้าไม่ทันก็หันไปดูทะเบียนสียี่ห้อรถ

แล้วก็ประกาศเลยว่าทะเบียนสียี่ห้อรถนี้

เราต้องแจ้ง พอดอข้างบน

ส่วนนี้เราพนักงานจะไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้

คันจนถึง สามพัน คัน
คนเดียวน่าจะสองหมื่นเอ้ยสองพันกว่าคัน

คูณสามก็ได้บางทีขอใบเสร็จมั่งไม่ขอมั่งเงี้ย
ก็ยื่นแขนวันหนึ่งก็ ใช้ได้อยู่

แล้วก็ถ้าทำมากๆไปสะบักหลังก็เริ่มพังแล้วเหมือนกัน
เพราะว่าทำมาหลายปีแล้วมันมันปวดหลังอะค่ะ

ก็คงต้องมีกาแฟกาแฟช่วยบ้างอะค่ะ

มันเป็นเวลาที่เราต้องนอนใช่ไหม
เบลอมึนส่วนมากไม่ได้กินกาแฟ

มันไม่ใช่แบบว่านอนน้อยพี่ก็นอนเยอะนะ
ประมาณสิบชั่วโมงต่อวันอย่างเงี้ยไม่
ไม่น่าจะเบลอไม่น่าจะมึน

ก็มีสารตะกั่วเพิ่มบ้างนิดหน่อย
แต่เราก็คือต้องปิดแมสปิดอะไรอย่างนี้ค่ะ

น่าจะเป็นพวกปอดปอดอักเสบอะไรพวกนี้

ยังไงมันก็มีแบบติดสะสมบ้างนิดหน่อยอะ
คือเราก็แบบมันก็อาจจะเล็ดลอดเข้ามาบ้าง
แต่เราก็เขาจะมีม่านอากาศให้อยู่แล้วอะค่ะ
ต่อไปก็คือเราก็ต้องปิดของเราเอง

เพราะว่ามันเจอควันพิษ อะไรประมาณนี้
คือทำให้เราเป็นภูมิแพ้
แต่ว่าเราก็ต้องหาทางรักษา
ด่านประชาชื่น ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้า

แล้วก็อันดับสองในความรู้สึกพี่นะ

ตู้น้อยๆอะไรเงี้ยทำงานคนเดียวเหงาๆอะ

แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันจะมีโออย่างอื่นเพิ่ม

เพราะมันเป็นด่านใหญ่รถติดก็ต้องช่วยระบาย

สวัสดิการก็มีค่ารักษาพยาบาลพ่อแม่ลูก

แล้วก็ ค่าเล่าเรียนอะไรพวกนี้ของบุตร ได้

เงินเดือนเข้าอันดับแรกคือ หกพันเก้าสิบ บาท
ตอนนี้ทำงานมาจะสิบเก้าปีแล้วก็ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย

เงินเดือนเดือนหนึ่งก็รับห้าหกหมื่นนะคะ

สิบเก้า ปีที่แล้วยังกี่ตังไม่เป็นเลย

แล้วมือก็ยังมีน้อยอยู่เลยอะไรประมาณนี้
ทุกวันนี้มีทุกอย่างแล้ว
ตังค์ก็แบบคล่องแคล่วว่องวัย

แล้วก็คือแม่นยำกว่าเดิม

พี่ก็จะทำหน้าที่นี้ต่อไป

ก็คือรักในอาชีพนี้อะค่ะ
อนาคตส่วนมากแล้วเขาก็น่าจะอยู่กันตรงเกษียณนะ
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีอาชีพที่ว่ามั่นคงกว่านี้
แล้วออกไปแล้วมันจะดีกว่านี้

ทุกคนอยากอยากมาอยากทำ

เก็บเงินทอนเงินให้ครบให้ตรงแค่นั้นเอง
แล้วก็รองรับอารมณ์ผู้ใช้ทางนิดหน่อย
สวัสดิการก็เพียบพร้อมทุกอย่าง

เพราะบางที่บริษัทเขายังต้องใช้ใบเสร็จเบิกอยู่

เราก็อาจจะเร็วกว่าด้วยซ้ำไป ถ้าเกิดรถมันติดๆแล้วต้องถอยเข้าถอยออกเนี่ยค่ะ ไม่กลัวค่ะ ตอบได้เต็มปากเลยว่าไม่กลัว เพราะว่า Easy Pass มันเป็นทางเลือก คนจ่ายเงินสดก็ยังมีอยู่ Easy Pass เป็นทางเลือกยังไง สะดวกรวดเร็ว แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีผู้ใช้ทางที่เขา
เขาก็จะเปลี่ยนมาใช้ช่องเงินสด
มันคือทางเลือกมากกว่าพี่ว่านะ

ช่วยกันระมัดระวังนิดนึง
ขอให้ผู้เชี่ยวชาญทุกท่านนะคะที่มานะคะ

เราจะกดติ๊กให้คุณทันทีหนึ่งวินาทีเสร็จเลยค่ะเรียบร้อยค่ะ